ไปดูเรื่องนี้ค่ะพี่อุ๋ยครอบครัวนี้นะคะโดยเฉพาะลูก
เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วหมอปลามาช่วยแม่หน่อย

แม่มีอาการร้อนตลอดเวลา
แล้วแม่บอกเขาร้อนอยู่ข้างในต้องให้ลูกมาคอยเช็ดตัวให้ทุกห้านาทีสิบนาที
เป็นแบบนี้ตลอดแล้วเป็นมาจะเป็นปีแล้ว
หาหมอมาก็แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
โอ้โห เราเห็นแบบนี้แล้ว น่าเห็นใจนะคะ
คือร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมานแม่ก็คือคนที่นอนอยู่นั่นแหละค่ะ
แล้วลูกเนี่ยก็กอดแม่ไปด้วยร้องไห้ตามแม่ไปด้วย
คือลูกทุกคนบอกว่าแม่ป่วย
ไม่รู้สาเหตุนะคะ คุณแม่ท่านนี้ชื่อนางจี่ค่ะ
อายุแปดสิบปีแล้ว ลูกบอกว่าแม่มีอาการแปลกๆ
คล้ายร่างกายถูกแผดเผาแล้วปวดไปทั่วทั้งตัว
จนใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้เลย
ที่ก่อนหน้านี้แม่เป็นคนแข็งแรงมาก

ลูกเคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลไปหาหมอมาแล้วนะคะ
แต่หมอบอกลูกบอกหมอให้คำตอบไม่ได้ว่าแม่เป็นอะไร
ทีนี้ครอบครัวก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่แม่เป็นอยู่
มันมาจากคำสาปหรือเปล่าเพราะอะไร
เพราะลูกบอกว่าพ่อเนี่ยชื่อว่านายขวัญก็คือสามีของแม่
อายุแปดสิบสามปีเป็นร่างทรงมาตลอดทั้งชีวิต
แล้วนี่อาจจะเป็นสาเหตุไหม
สิ่งร้ายสิ่งที่ไม่ดีมันย้อนกลับมาทำร้ายแม่ค่ะ
คุณไกด์ธนกรของเรานะคะก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
ไปเจอค่ะไปเจอในขวัญเนี่ยก็คือพ่อพ่อ
ตัวพ่อนอนอยู่บนเตียงไม้ก็ไม่พูดไม่คุยอะไรกับใคร
ด้วยอายุเยอะแล้วด้วยนะคะแปดสิบสามแล้วอะนะ
นอนอยู่แบบนี้นอนเฉยนิ่ง
แล้วก็ไปเจอกับทางด้านของแม่ของครอบครัวนี้คือนางจีนี่แหละค่ะ
นอนอยู่บนเตียงเมื่อสักครู่ที่เราเห็น
ทีนี้ยังพอพูดยังพอเล่าให้คุณไก๊ได้บ้าง
แม่บอกว่าเวลาแม่มีอาการกำเริบจะรู้สึกร้อนร้อนอยู่ข้างในร่างกาย
ต้องให้ลูกคอยเช็ดตัวอยู่ตลอดเวลา
เวลาปวดก็ใช้ให้ลูกเนี่ยมาบีบมานวดให้แต่มันไม่หายหรอกนะ
เคยไปหาหมอแล้วหมอรักษาตามอาการ

ตอนนี้ถึงขั้นต้องใช้มอร์ฟีนระงับปวดแล้วทนทุกข์แบบนี้มานานกว่าแปดเดือนแล้วค่ะ ฉีดยาเข็มละพันก็ฉีดนะ กลับมาถึงบ้านก็ปวดอีก หมดรักษากันลูกไปทำงานได้มาก็มารักษากัน
จ้างมั่งหมออะไรมั่งที่เขาพ่นได้อะไรได้มันก็ไม่ให้ ว่าผิดตรงโน้นผิดตรงนี้ก็ทำทุกอย่าง ผูกสารปลูกอะไรเลยลูกอุตส่าห์ไปจ้างวันละห้าสิบหกสิบบาท เอามาทำให้ทุกอย่าง เป็นหมื่นๆนะที่เป็นเตี้ยไป ก็ไม่ให้ หาหมอเสียเงินไปเป็นหมื่นๆก็ไม่หาย
ทางด้านของลูกสาวลูกสาวคนโตของบ้านนี้นะคะคุณน้ำฝนค่ะอายุห้าสิบสามปี
เล่าแบบนี้นะบอกว่าเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยแหละ
คือแม่เนี่ยไปหลังบ้านแล้วตอนนั้นที่แม่เดินไปหลังบ้านอยู่แม่ล้มลงนะคะ
แล้วจากนั้นก็มีอาการเนี่ยแปลกๆแบบนี้ร่างกายร้อน
ลูกต้องมาคอยเช็ดตัวให้ทุกสิบนาทียี่สิบนาที
ไปหาหมอมาแล้ว สามถึงสี่ รอบเปลี่ยนหมอไปแล้วสองคนด้วยนะ
แต่อาการของแม่ก็ยังไม่หายแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
ทางด้านของคุณน้ำฝนบอกว่าจริงแม่เนี่ยเคยเป็นโรคเส้นเลือดฝอยในสมองแต
แต่มันเป็นแค่เล็กน้อยเท่านั้นหมอมีการตรวจอาการแล้วทุกอย่างปกติค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่แม่กำลังเจออยู่น่าจะเป็นกรรมเก่า
เคยมีการไปหาหมอดูหมอดูคนนั้นแนะนำว่าเป็นเพราะเจ้าที่แรง
ก็เลยให้ตั้งศาลใหม่ที่หลังบ้านแต่ทำก็แล้วนะสุดท้ายอาการของแม่ก็ยังไม่ดีขึ้น
ทีนี้ทางด้านนางสาวน้ำฝนนะคะลูกสาวคนโตก็เลยพาค่ะคุณไก๊ทีมข่าวของเรา
ขึ้นไปดูที่ชั้นสองอะไปดูชั้นสองของบ้านดูหน่อย
นี่นี่ตรงนี้เป็นโต๊ะนะคะเครื่องบูชาพิธีเข้าทรงของพ่อ
มีทั้งตุ๊กตากุมารมีขันห้า
แล้วก็ยังมีโอ้โหอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย
ที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศัยศาสตร์นั่นแหละค่ะ

เสาบ้านทุกต้นเขาบอกว่า
จะมีผ้ายันแปะเอาไว้นะคะ
นี่นี่นี่แบบนี้พี่อุ๋ย
แปะไว้ทุกต้นเลยนะเสาของบ้าน ใช่แล้วคุณน้ำฝนนะ ทุกต้นเลยเหรอ
ลูกสาวคนโตบอกต่อด้วยว่าครอบครัวของเธอมันน่าแปลก
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมลองฟังดูก่อน เธอบอกว่าครอบครัวเธอมีพี่น้องเยอะ
มีกันทั้งหมดเก้าคน สองคนแรกตายไปตั้งแต่ตอนเด็ก
แล้วหลังจากนั้นต่อมา มีน้องชายสามคนก็ตายเหมือนกันนะคะ
แล้วที่สำคัญน้องชายสามคนที่มาตายทีหลังเนี่ย
แปลกมีอาการคล้ายกับแม่ ร้อนปวดทุรนทุราย
เหมือนที่แม่เป็นอยู่ตอนนี้เลยเท่ากับว่าณเวลานี้ตอนนี้
บ้านหลังนี้เหลือลูกสาวทั้งหมดสี่คนล้วนๆนะคะเป็นผู้หญิงหมดเลย
ทีนี้ทางด้านช่วงสายคุณผู้ชมค่ะ หมอปลาค่ะ
เพราะทางครอบครัวร้องใช่ไหมอยากให้หมอปลาไปช่วย
หมอปลามาแล้วค่ะมาถึงที่บ้านหลังนี้
แต่หมอปลาถามว่ามีอาการอะไรปกติถ้าเกิดจะมีอะไรแปลก
หมอปลาจะมีอาการใช่ไหมพี่อุ๋ยจะมีอาการเหมือนเหมือนคลื่นไส้อาเจียน
น้ำมูกไหลน้ำตาไหลอะนะแต่หมอปลาไม่มีอาการอะไรเลย
คือทางด้านของแม่ของครอบครัวนี้เนี่ยนางจี่ก็พูดกับหมอปลา
แล้วก็บอกหมอปลาว่า พร้อมนะพร้อมที่จะไป
พร้อมที่จะจากโลกนี้ไปไม่อยากจะทุกข์ทรมานแบบนี้
สั่งเสียครอบครัวไว้หมดแล้วระหว่างที่คุยคุยกัน
ป้ารัตนาเดินเข้ามาพร้อมกับหมอปลาแล้วก็ร้องไห้ตาม
แล้วก็พูดกันขึ้นมาว่าขอให้พระเจ้าอวยพร
เนี่ยป้ารัตนาร้องไห้หรือร้องแบบนี้เลย
ก่อนที่จะเริ่มทำพิธีนะคะหมอปลาเนี่ยมีการให้ลูกสาวทั้งสี่คน
เอาน้ำมาล้างเท้าล้างเท้าแม่แล้วขอขมา
แล้วก็ทุกคนก็เข้าไปสวมกอดแม่แล้วสัญญากันว่า
จะอยู่กันต่อไปให้ได้หากชาติหน้ามีจริง

ทางด้านคนเป็นแม่อโหสิกรรมให้กับลูกค่ะ
เอาเป็นว่าภาพที่ทุกคนเห็นทุกคนต่างร้องไห้กันหมด
กลั้นน้ำตากันไว้ไม่ได้นะคะ
ระหว่างนี้หมอปลาขึ้นไปเก็บรูปปั้น
ของต่างที่วางอยู่บนหิ้งที่เมื่อกี้เนี่ยชั้นสองที่เราเห็นกัน
เริ่มจากใช้มีดอาคมพระขันทุบรูปปั้น
และเอาสายสินนะคะไปพันไว้ที่หัวของนางจี
ให้ลูกมานั่งใกล้ก่อนที่จะเอาพระขัน

ตลอดการทำพิธีนางจีคนเป็นแม่
พูดและระลึกถึงพระรัตนาไตยอยู่ตลอดเวลา
และสั่งเสียลูกว่าอย่าทะเลาะกัน

สุดท้ายพูดออกมาว่าขอให้กรรมทั้งหมดจบที่ตัวเอง

แม้แต่หมอปลาเองก็น้ำตาไหลออกมาค่ะ
ไอ้สิ่งที่ไม่ดีให้แก

ไม่เอา
มาติดต่ออยู่เพิ่นเองนะลูกนะ
ไปกับแม่
หลังจากขั้นตอนนี้ที่เสร็จเสร็จพิธีนะคะคุณผู้ชมหมอปลาก็ไปค่ะ
ไปที่เตียงของนายขวัญในขวัญคนนี้ก็คือคนเป็นพ่อของครอบครัวนี้
สามีนางจีคือเขามีอาการหลงลืมหมอปลาเข้าไปแล้วเข้าไปถามเลยว่า
รู้ไหมเนี่ยว่าเมียป่วยสร้างเวรสร้างกรรมไว้จนลูกเมียต้องมารับกรรม
เป็นร่างทรงทำไม จากนั้นหมอปลาบอกแบบนี้ด้วยนะ
จริงเนี่ยผมเคยมาพบกับนางจีแล้วครั้งหนึ่งนะต้นปีนั่นเอง
เหตุทั้งหมดเกิดจากเกิดจากการที่ในขวัญเนี่ยสามีของนางจีนี่แหละเคยเป็นร่างทรง
วิชาหลอกลวงคนที่เดือดร้อนจนทำให้มันเกิดกลายเป็นกรรม
เมื่อในขวัญเลิกเป็นร่างทรงมีการส่งต่อขันไปยังลูกชายแล้วลูกชายก็มาเสียชีวิต
สุดท้ายกรรมทุกอย่างก็ตกไปหาภรรยา แบบนี้เขาเรียกว่ากรรมในสายเลือด
จากนี้ไม่เกินสิบห้าวันนางจีจะเสียชีวิต
โอ้โห ย้อนเข้าลูกหลานมาเลยอะ ก็อยากจะบอกนะว่า อย่าคิดว่าคนในครอบครัวเราเนี่ย สร้างกรรม
เราไม่ได้สร้างเราไม่ได้รับกรรมไม่ใช่นะครับกรรมในสายเลือดสามีสร้างภรรยาก็ต้องรับ
ลูกสร้างพ่อแม่ก็ต้องรับ ที่สำคัญน่ะอย่าไปสร้างกรรมดีฝาทั้งครอบครัว
คือจากนี้ผมก็บอกว่า ตัวของคนป่วย อาการเจ็บปวดก็จะไม่มีแล้วก็จะเริ่มเบื่ออาหาร
แล้วก็จะละสังขารไปในที่สุดแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ต้องใช้
มอร์ฟีนแล้วแกก็ไม่ไหวเกิดจากการแฝงของครูบาอาจารย์ของลุงฝันที่เขาเอามาหลอกลวงคนก็คือ
พูดผีปีศาจที่เขาเชื่อว่ามันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่วันนี้ถามกลับการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นมาช่วยครอบครัวนี้เลยอะมีแต่พูดผีปีศาจทั้งนั้นที่มากินร่างภรรยาเขาทำให้ร่างภรรยาเขาเจ็บปวด อืมทีนี้เนี่ยรูปปั้นต่างๆที่หมอปลาขึ้นไปทุบทำลายที่
ชั้นสองของบ้านเนี่ยคือลูกเนี่ยก็เลยเอาไปไว้ที่วัดแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ